ไปให้สุดไปจนหยุดถึงถ้ำหอยสัง
หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของหอยสังในละครจากจักรวง
แต่ว่าบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่ามีอยู่จริงแล้วถ้ำแห่งนี้
สะอาดเอี่ยมเหมือนมีคนอยู่เลยล่ะค่ะ
บอกคุณผู้ชมหอยสังแล้วสะอาดเอี่ยมเลยเหรอ
ถูกเหมือนมีคนดูแลแล้วที่สำคัญนะคะคุณ
มีการส่องหินเห็นอะไรเด็ดกันอีกด้วย
ไปถ้ำถ้ำอะไรนะถ้ำหอยสัง

ใช่มีทั้งหินมีทั้งหอยมากมายหลายอย่าง
ให้คุณผู้ชมได้ตามคณะนี้เข้าไป
ไปกันที่หมู่สองบ้านวังพงตำบลวังหินอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี อุทัยธานีนะครับ
พี่ชาวคณะกว่าเก้าสิบคนเดินเท้าไปสำรวจถ้ำ
ซึ่งมีอยู่หลายแห่งนะคะมีถ้ำหลายแห่งที่อยู่บนเทือกเขาช่องลมค่ะ
เทือกเขานี้เป็นเทือกเขาหินปูนความยาวประมาณสามกิโลเมตร
อดตัวยาวอยู่ด้านหลังของวัดเขาช่องลมแห่งนี้
ครับการสำรวจครั้งนี้เนี่ยทำขึ้นเพื่อหาแนวทางที่จะพัฒนาสถานที่เหล่านี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
แล้วดูไงสวยงามไหม หินหินปูน หินอะไรนะ เออ
แล้วมันย้อยลงมานี่ยังไง งอกหินย้อยเหรอ นี่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ
ซึ่งภูเขาเทือกนี้จะมีถ้ำเล็กอยู่มากมาย
เช่นถ้ำช่องลมถ้ำหัวเสือถ้ำฤษีถ้ำไก่แจ้ถ้ำหอยสังถ้ำน้ำ
มากมายอันนี้ยกตัวอย่างนะและแต่ละถ้ำจะมีลักษณะภายในที่โดดเด่นและแตกต่างกันออกไป
โดยเฉพาะถ้ำหอยสังถ้ำแห่งนี้เนี่ยเหมือนเป็นสิ่งอัศจรรย์ค่ะ
เพราะมันสะอาดเอี่ยมเหมือนมีคนคอยดูแลอยู่เลยเออมันดูแบบ
จริงชาวบ้านเรียกกันว่าถ้ำหอยสังเพราะในถ้ำเนี่ยจะพบหินที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
หินที่ว่ารูปร่างคล้ายหอยสังค่ะ มีความกว้างสามเมตรนะตั้งตระหง่านอยู่กลางถ้ำ
เดี๋ยวค่อยสังเกตไป อันนี้ไงนี่ไง ครับ นี่นี่ นี่ไงรูปเหมือนหอยสังเลย ใช่ไหมล่ะ
ตรงปลายแหลมที่เขามักจะเป่าแล้วมันมีเสียงออกมา
หรือเอามาใช้ในการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์เวลาคนแต่งงาน

เนี่ยแบบนี้เลยค่ะชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเป็นถ้ำที่มีความพิเศษและเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์
เหมือนมีคนคอยปัดกวาดเช็ดถู
เชื่อกันอีกว่าเหมือนเป็นถ้ำลับแลไหม
ชาวบ้านยกมือไหว้ค่ะแล้วก็เอาไฟฉายส่องสิ
ส่องดูหน่อยเห็นอะไรบ้างไหมที่บริเวณหินหอยสังนี้

ตรงไหนอะ ไอ้ลอยนั่นน่ะดำเนี่ยนะเห็นไหมเออนั่นมันเหมือนเออมันเหมือนลูกตาน่ะ
เวลาส่องไปนะเอาไฟฉายส่องมันจะมีความแบบแวววาวสะท้อนแสงระยิบระยับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสวยงามเพราะมันเป็นหินปูนไงมันก็จะมีความระมังลำลำลำมะเลืองอยู่ มะลำมะเลืองเป็นศัพท์ยังไงครับ
มาลำมะเรือง อ่าไม่เคยได้ยินเหรอ นี่แหละก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันเนี่ย ไม่ หลายคนบอกไอ้แสงเรืองๆนี่แหละ ไม่เคยได้ยิน เป็นศัพท์ที่สาม
ลวดลายต่างนี่แหละทำให้ชาวบ้านเขาคิดว่า
จะมีโชคจากหอยสัง

เอาดี พูดเอง
ไปส่องหินดูหอย